มีคนร้ายไปเผารูปปั้นเทพเจ้าจีนคู่
สารเจ้าพ่อหมื่นนครพนมนะคะ

บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ ทำไมหรอ อ๋อนี่แหละแม่แล้วแหละ นี่เดนี่เดจุดอีหลีเลย จุดกว่าดี เออแม่นแม่นแม่นจุดแล้วก็เผาแม่น

แล้วก็ไปจุดไฟเผาทำลายรูปปั้นเทพเจ้าจีนคู่

กล้าก่อเหตุทั้งที่ก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ในศาล

ก่อนหน้านี้ตอนต้นปีมีคนร้ายขโมยรูปปั้นเทพเจ้าจีนคู่ไปนะคะ
ตำรวจสพเมืองนครพนมจับได้ได้ของกลางมาคืน
รับสารภาพว่านำไปประกอบพิธีตามความเชื่อ
แล้วเนี่ยจากเหตุการณ์นั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ มีคนร้ายแอบมาเผา
จากพฤติกรรมของคนร้ายก็เชื่อว่าคนที่ก่อเหตุ
น่าจะเป็นคนเดียวกับที่ก่อเหตุจุดไฟเผารูปปั้นเจ้าพ่อคำแดง
ภายในศาลเจ้าพ่อคำแดงอยู่ในชุมชนหนองบึกท่าที่ริมแม่น้ำโขง
ของชาวนครพนมที่เคารพสัทธา
แล้วมาก่อเหตุที่สารเจ้าพ่อหมื่นนครพนมเป็นจุดที่สอง

เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนเดียวกันเลยนะคะ
วันเดียวกันคือ ยี่สิบแปด ธันวาคม

สงสัยเป็นคนร้ายที่มีความเชื่อ

หรืออาจจะเป็นโรคจิตสร้างกระแส

แต่ทีนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่รวบรวมหลักฐานไป
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

การก่อเหตุซ้ำในสถานที่สำคัญ